ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวโดยเฉพาะทางตอนเหนือนะคะ
ภาคเหนือนี่ก็เป็นสถานที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวมักไปเที่ยวกัน
ดอยอินทนนท์อีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิต
เมื่อวานนี้ปรากฏภาพบนสื่อสังคมออนไลน์ค่ะพี่หนุ่ย
เป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละที่สำคัญเป็นคนไทยเองด้วย
พยายามที่จะปีนหน้าผานะคะขึ้นไปเพื่อจะสลักชื่อ
เป็นความรักหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ

คนเรามีความรักนี่ต้องไปสลักบอกไว้บน
บอกว่ารักฉันยิ่งใหญ่ดุจ ภูผาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ บนภูเขา นี่เลยเหรอฮะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ
กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์สนั่นโลกโซเชียลช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ

ปีนหน้าผาขึ้นไปบริเวณถนนขึ้นดอยอินทนนท์
ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเอ็ด
เพื่อทำการขีดเขียนสลักข้อความไว้ริมหน้าผาว่า

คล้ายกับต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าอ้อมาถึงแล้ว
หรือว่าประกาศ รักก็ไม่ทราบนะคะ อา
แน่นอนภาพนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก

ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งทำงี้ได้ไง

ผมไปเม้นว่าทำไมนิวไม่ห้ามเต้บ้าง
มีความรักกันไม่บอกกันเลย ดูซิไปสลักไว้แบบนี้
ให้ฟิลเหมือนเวลาเขียนแบบโต๊ะสมัยเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าสาราในโรงเรียนอย่างนี้ ความคิดเห็น
ความเห็นเกือบทั้งหมดบอกไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
แต่ก็มีบ้างบอกว่าเออก็ทำได้นี่เป็นที่สาธารณะอะไรอย่างนี้

ล่าสุดนะครับคุณพรเทพเจริญสืบสกุล
หัวหน้าฝ่ายอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีแล้วว่า
หลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ในสังคมออนไลน์
ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
สกัดจับรถโตโยต้าวิชทะเบียนสสบรศรีสศลาหกห้าสี่สองกทม.
คันนี้ถูกพลเมืองดีถ่ายภาพไว้ว่าจอดปีนหน้าผานะครับ

คือเขาไปถ่ายว่าเต้นิวใช่ไหม ติดรถมาด้วยฮะ อ่า อ่า
ติดมาด้วยว่าเนี่ยจอดอยู่บริเวณ

ริมทางนี้ก่อนที่จะ ขึ้นไปเนี่ย ต้องเป็นรถของคนนี้ แน่นอน ค่ะ อ๋ อ

โมงเย็นของเมื่อวานนะคะก็จับได้เลยพบรถยนต์คันนี้
ก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุมาเสียค่าปรับที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่กลาง
ตามความผิดพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มาตรา สิบหก วงเล็บ สิบสี่
ฐานปิดป้ายประกาศโฆษณา หรือขูดลบขีดเขียนในเขตอุทยาน
โดยก็ปรับเต็มอัตราจำนวนก็คือ ห้าร้อย บาท
เต็มแล้วเหรอฮะ แหม่ เสียดายมันกฎหมายกำหนดไว้แค่นี้นะฮะ เต็มแล้วค่ะ ใช่
มีการว่ากล่าวตักเตือนนะคะ ปรับทัศนคติด้วย
ซึ่งผู้ลงมือก่อเหตุก็สารภาพว่าทำไปเพราะความคึกขนองค่ะ
หลังถูกปรับทัศนคติก็ต้องร้องเพลงเราจะทำตามสัญญาครั้งหน้าเราไม่เอาอีกแล้ว
หากมาเที่ยวขอให้เก็บแต่ภาพสวยงาม

และอย่าได้กระทำการเช่นเหตุการณ์ดังกล่าวอีก
เนื่องจากมีความอันตรายผิดกฎหมาย
อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังหลายจุด

จะสามารถสกัดจับได้ทันท่วงทีอย่างแน่นอนครับ